แล้วก็ต่อกันคุณผู้ชมอยากให้ส่งไลน์เข้ามาอีก
บอกหน่อยซิเรื่องเกี่ยวกับวินรถจักรยานยนต์กับแกรปไบท์
เอาอย่างนี้คือคนใช้บริการก็มีทั้งสองอย่างแหละ
อยากถามคุณผู้ชมว่าเพราะอะไรถึงใช้วิน
แล้วเพราะอะไรถึงใช้แกรปไบท์

เพราะว่าข่าวนี้ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ปะทะกันอีกแล้ว

มีคลิปนี้เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

กูจะโดนกระทืบไหมเนี่ย

คือผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาแชร์คลิปนี้
เป็นเหตุปะทะกันกระทบกระทั่งกัน
ระหว่างวินวินเจ้าถิ่นนะ

แล้วก็บอกว่าผมมองคุณมาหลายวันแล้ว

ทีนี้วินเจ้าถิ่นเขาก็มีการกดโทรศัพท์

แกรปไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงอะไรด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็ขี่รถหนีไป

จุดที่เกิดก็คือบริเวณคอนโดมิเนียมแถวอโศก
คนที่โพสต์คลิปเขาก็ระบุข้อความค่ะ

โชคดีนะที่ไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น

ใช้บริการแกรปไบท์ไปทำงานทุกวัน

มันก็เป็นทางเลือกของผู้ใช้บริการไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าจะจ้องทำร้ายกันแบบนี้เลย
พอคลิปนี้แชร์ออกไปคุณผู้ชม

บอกว่าเกิดอีกแล้วเหตุทะเลาะกันแบบนี้

โชคดีที่ครั้งนี้ไม่ได้ทำร้ายร่างกายกัน

อยากให้ทางภาครัฐเองเนี่ยนะคะ

ภาครัฐมาดูกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจัดระเบียบสักที
จะได้ไม่เกิดปัญหาการกระทบกระทั่ง
ระหว่างวินเจ้าถิ่นกับแกรปไบค์

คือตอนนี้ทางกรมการขนส่งทางบก
เขาก็พยายามแล้วแหละที่จะจัดการเรื่องนี้
เพราะว่าเดี๋ยววันที่

มาทำให้ถูกต้องสักทีหนึ่ง ป้ายขาวป้ายดำอะไรนะฮะ
ใช่จากป้ายขาวป้ายดำเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นป้ายเหลืองให้ถูกต้องซะ
ก็สามารถที่จะไปยื่นเอกสารได้เลยนะคะ
ไปที่สำนักงานเขตที่วินตั้งอยู่
ก็จะได้ช่วยลดปัญหาตรงนี้ด้วย
แล้วก็เรื่องของการให้บริการ
คือบางทีคนใช้บริการเขาก็บอกว่าอยากได้รับบริการที่ดี
อย่างแกรปไบท์เขามีบริการที่ดี

เป็นไปตามกฎหมายราคามันก็เลยย่อมเยาว์

หรือเอาป้ายขาวป้ายดำให้มาเป็นป้ายเหลือง

แล้วตกลงบทบาทหน้าที่ของแต่ละวิน

จะดำเนินการอย่างไร จะให้บริการกันยังไง
เขาก็รู้ว่านี่คือเป็นทางเลือก
แต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจทางด้านคนที่ขับวินอยู่แล้ว

คุณผู้ชมบอกลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้บริการนะฮะ
สิทธิ์ของผู้โดยสารเงินเราวินไม่มีสิทธิ์มาก้าวไก่